สนับสนุนโดยบัตร บี First Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
ผัดไทยสูตรเด็ดของคุณแม่ ที่เริ่มต้นจากการขายอยู่ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมเมื่อเกือบ สี่สิบ ปีที่แล้ว
มีทีเด็ดตรงที่น้ำปรุงรสสูตรพิเศษที่เอาสารพัดผักกว่าสิบชนิดลงไปเป็นส่วนประกอบและเคี่ยวจนงวดนานกว่าสามชั่วโมง
จนทำให้ใครต่อใครได้ชิมเป็นอันต้องติดใจ ช่วงนี้ก็ถึงเวลาที่เฮียน็อตของเราจะได้ลิ้มลองรสชาตินั้นแล้วล่ะค่ะ
ผัดไทยพร้อมเฮียพร้อมผู้ชมพร้อมเราก็ไปชิมพร้อมกันเลยค่ะ

ตอนนี้นะครับพร้อมที่จะทานนะครับกับเมนูนี้ชื่อว่า

จันทร์ผัดไทยรวมทะเลจริงทางร้านมีกี่เมนู
ก็จริงๆมีหลากหลายค่ะเพราะว่าหลักๆคือเนี่ย
นอกจากเป็นตัวทะเลแล้วเราจะมีหลายเส้นให้เลือก

ก็มีเส้นจันทร์นะคะที่ขายดีที่สุด
ค่ะ ถ้าเป็นตัวเมนูแปลกใหม่จะเป็นเส้นสปาเกตตี้หมึกดำ
ใช้สปาเกตตี้ใช้สปาเกตตี้หมึกดำมาผัดผัดไทยเหรอ?
ใช่ค่ะ อ่า แล้วก็เป็นวุ้นเส้น
เป็นวุ้นเส้นนะแล้วก็ขนาดของไซส์จานเรามีกี่ขนาด
ก็จะมีไซส์นี้เป็นไซส์มาตรฐานแล้วก็จะมีไซส์ใหญ่เป็นผัดไทยจัมโบ้

อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาท

คุ้มนะเนี่ยได้หอยแมงพู่ตัวใหญ่ใหญ่เลยนะ
ได้กุ้งแม่น้ำด้วยรวมปลาหมึกด้วยอะทานกันดีกว่า

ใช่ค่ะก็คือเราจะเคี่ยวตัวซีฟู้ดก่อนผัดกับน้ำซอสก่อนค่ะ
ผัดไปด้วยนะ อืมกลิ่นหอมน่ารับประทานมากนะครับ ใช่
แล้วก็มันก็ไม่ได้มีรสชาติของผักหรือกลิ่นของผักเข้ามาผสมผสมเลยนะ

ถือว่าเป็นผัดไทยที่รสชาติเจ้มจ้นมากมากเลย

แม่ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ

ตอนที่บอกคุณแม่ว่ามาเปิดร้านที่เอเชียทีกกันเถอะนะ

ก็คุณแม่ตอนแรกแกก็มีความกังวลค่ะ

ก็จะมองว่าตัวผัดไทยเนี่ยมันมีความยุ่งยากซับซ้อน

แกก็กังวลว่าตัวเราเองจะทำไม่ได้

ก็คือจริงทุกวันนี้ก็ยังให้คุณแม่ช่วยต้มน้ำซอสให้

แต่ก็ให้แกมาช่วยขายเพราะว่าแกก็อยากจะมาขายออกมา
เจอผู้เจอคนมาขายมาเจอลูกค้าอย่างนี้ค่ะ

ก็จริงหลักที่นี่เราจะได้เป็นลูกค้าต่างชาติ
เพราะว่าเราก็จะเน้นขายต่างชาติเป็นหลัก
เพราะว่าจุดประสงค์เนี่ยเราอยากจะให้ต่างชาติได้ริมรสว่าผัดไทยรสชาติแท้ๆเนี่ย รสชาติเป็นยังไง อืม อืม

ตั้งแต่ห้าโมงครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่งค่ะ ห้าโมง
ครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่งมีวันหยุดไหมครับ ไม่หยุดเปิดทุกวันนะ แล้วแบบไปออกงานล่ะ เราเอารถไปเลย ไม่หยุดค่ะ ค่ะ

สตาร์ทรถขับไปเลย รับออกงานด้วย ติดต่ออะไรยังไง ถูกต้อง ออกงานเหมาค่ะ
ก็ติดต่อที่ปุ๊กได้โดยตรงเลยนะคะ

ชาวต่างชาติถึงก็บอกว่าไม่เคยทานผัดไทยที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อน
มาค่ะมา มาลองชิมกันดูแล้วจะรู้ว่าผัดไทยสูตรพิเศษที่ใส่ผักกว่าสิบชนิดลงไปในน้ำปรุงรสมันจะแจ้มจ้นขนาดไหน
แต่ยังนะคะยังไม่หมดเท่านี้ที่เอเชียทีคยังมีอีกหนึ่งร้านเส้นที่เราอยากนำเสนอร้านนี้จะมีเรื่องราวและเมนูเส้นอะไรเด็ดๆรอเสิร์ฟแฟนรายการอยู่ตามเฮียน็อตไปเลยค่ะ
จากเมนูผัดไทยนะครับ ซึ่งเป็นเมนูอาหารอันดับ เจ็ด ของโลกนะครับ เราจะตอกย้ำความเป็นอาหารไทยที่ดังไกลระดับโลกนะครับ กับร้านอาหารไทยที่เปิดให้ความอร่อยมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีที่ซานฟรานซิสโก นั่นคือร้านโอชานั่นเองนะครับ วันนี้เรามีเมนูก๋วยเตี๋ยวโอชานะครับ ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดแบบโบ

แล้วก็ไปเดินช้อปปิ้งต่อได้

ดีค่ะลูกค้าหนาแน่นมากเลย

แล้วก็จัดกรุ๊ปสัมมนา มีตลอดเลยค่ะมีตลอดเลย มีมาตลอดเวลา
เอกลักษณ์อาหารไทยของโอชามันเป็นยังไงทำไมคนถึงนิยมกันจัง
โอชานะคะ ภาษาไทยง่ายๆ คือเราแปลมันคำว่าคำว่าอร่อย โอชะดีเด็ดรสชาติ ครับ
อันนั้นเนี่ยเราจะต้องทำอาหารไทยของเราเนี่ยที่มีรสชาติที่อร่อย
รสชาติต้องดั้งเดิม ถึงเครื่อง ถึงรสทุกชนิด แต่เราด้วยความที่ว่าเราเป็นคลื่นลูกใหม่
เพิ่มมูลค่าของไทยมากขึ้นด้วยรูปลักษณ์ที่แตกต่าง แต่ว่ารสชาติและส่วนผสมเนี่ยยังเป็นไทยแท้อยู่เหมือนเดิม ด้วยค่ะ
แท้ทุกอย่างเลยค่ะ เราเลือกวัตถุดิบจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ใช้ของที่ดีมีคุณภาพแล้วก็ไม่ตัดไม่ลดขั้นตอนใดๆในการจัดเตรียมแน่นอน นี่คือเอกลักษณ์ ครับ
เอาล่ะอยากจะรู้แล้วนะครับว่าเอกลักษณ์ของโอชาจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปดูวิธีการทำเลยนะ

คุณพระคุณเจ้าช่วยลูกด้วยค่ะ นี่ได้ฟังแค่เชฟปูเล่าถึงสไตล์ของอาหารและการคัดสรรวัตถุดิบ ก็ทำเอาน้ำย่อยทำงานแบบหนักหน่วงถึงขั้นสุด
เอาเป็นว่าเราขอพักกันสักแป๊บเพื่อให้แฟนๆรายการที่น่ารักของเราได้พักหายใจหายคอกัน

ใช้ได้ครับ ทำอะไรก็ได้ครับ เอาเส้นลงเลย เร่งไฟเลย ฝีมือดีใช้ได้ ลงเส้นเลยค่ะ เส้นพอสุกแล้วก็เร่งไฟ ตอนนี้ในขณะที่
พริกแกงเข้าไปอยู่ในเส้น เวลาเรามันเจอความร้อนมันก็จะกระตุ้นให้ ครับ
อ่ารสชาติของพริกแกงเนี่ยเข้าไปในเส้นมาก
ขึ้น ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป